หัวใจคนมีลูกสาวอย่างผมเห็นแล้ว สงสารครอบครัวนี้เห็นใจครอบครัวนี้จริงๆ
แม่ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามลูกสาวอายุสิบเอ็ดขวบ หอบผ้าหอบผ่อนตามผู้ชายอายุสิบห้า
ตำรวจนะครับได้รับแจ้งจากนางเอเป็นนามสมมุตินะครับอายุสามสิบ
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
บอกไปช่วยคุมตัวในแซคหน่อยได้ไหม

กำลังพาเด็กหญิงบีลูกสาวของเธออายุสิบเอ็ดขวบ
เรียนอยู่ชั้นปหกหนีครับ
ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุริมถนนสาย

พบนางเพลคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ถูกชาวบ้านห้าหกคนสกัดจับเอาไว้

ในกระเป๋านะครับเสื้อผ้าเต็มเลยของน้องผู้หญิง
นะครับควบคุมตัวทั้งหมดไปสอบปากคำที่สพเมืองตราด
เบื้องต้นในแซคเนี่ยเล่าว่าเธอรู้จักกับ
เด็กหญิงบีทางเฟซบุ๊คครับ
คุยคบหากันมาได้สองเดือนแล้ว

อาศัยอยู่กับย่าที่จังหวัดขอนแก่น
นะครับก่อนนัดแนะจะพาเด็กหญิงบี
ไปเที่ยวด้วยกันที่จังหวัดนครราชศรีมา

ส่วนนางเพลคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
อยู่ที่วินบขศตราดเนี่ย
เล่าบอกว่าในแซ็กลงจากบขศมา
แล้วมาจ้างเธอไปบ้านท่ากลุ่ม
อ้างว่าจะไปรับจะไปรับเพื่อนไปเที่ยว

เรื่องของการลักพาตัวเด็กหญิงเนี่ย

บอกว่าลูกสาวเรียนอยู่ชั้นป๖
ที่ผ่านมาก็ชอบอยู่คนเดียว

วันเกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ครับ

แต่แต่งตัวไปโรงเรียนนะครับ

แม่จึงให้ญาตินะครับขี่รถไปดูก็
ว่าลูกหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าซ้อนรถรับจ้างของนางเพนโดยมีแซคเนี่ยซ้อนท้ายญาติก็ขี่รถไล่ตามไปสิเอ๊ะแต่ทำไมวันอาทิตย์ไปโรงเรียนนะฮะอันนี้อันนี้ในในข่าวไม่ได้บอกนะ
นางเอเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ต้องเป็นผลมาจากการเล่นโทรศัพท์แน่
คุยเฟซบุ๊กแน่ นัดแนะกันหนีไป

ไม่รู้ลูกจะพาไปไหนถึงไหนฮะ
พักมาหลังเขาก็
หมกตัวอยู่แต่ในห้องเล่นในโทรศัพท์อยู่กับโลกโซเชียลตลอดเวลา

ที่เขาไม่ออกมากินข้าวกับพ่อกับแม่ แล้วก็ไปโรงเรียนวันไหนไม่
ไปก็ไปเรื่องอยากหยุดก็หยุดบางทีไปครึ่งวันบอกครูปวดหัวชิ่งกลับมาบ้าน อายุเพิ่งสิบเอ็ดย่างสิบสอง แล้วกับเด็ก

ทำมาหากินอะไรเรียนก็เรียนยังไม่จบ

คตนะคะถ้าเขาจะไปด้วยกัน หนูกับพ่อเขาก็เลยรับไม่ได้
ที่ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น
ตำรวจต้องเชิญสหวิชาชีพมาครับ
ล่าสุดวันนี้ยังไม่มีญาติมาประกันตัวนะ

ก็ฝากไว้สั้นไม่มีใครรักหนูเท่าพ่อกับแม่หรอกครับ